ยปาด มาแต่ทีลาบสูงมารับจ้างกรีดยางอยู่นี่อยู่ภาคใต้นี่
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยแล้วค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะติดตามสภาพอากาศกับรู้ก่อนร้อนหนาวดาวสุภาษรามารายงานแล้วนะคะ
ที่บอกว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยไม่ปลอดภัยจากน้ำนี่แหละค่ะ
ฝนในภาคใต้จะเพิ่มขึ้นณวันนี้ส่วนชาวภาคอีสานเป็นจังไดบ้างคะ
เป็นตาหนาวเนอะเป็นตามีแห้งเนอะอ่าทีนี้ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
ที่บอกว่าภาคใต้ฝนมานี่คือมาตั้งแต่เช้านะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เนี่ยภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้ค่ะฝนเริ่มมาแล้วเกาะกลุ่มกันที่ภาคใต้ตอนบนค่ะ
เริ่มตั้งแต่เพชรชบุรีและประจวบคีรีขันธ์รวมถึงภาคตะวันออกเล็กน้อย
ลักษณะฝนที่เกิดแบบนี้ค่ะเกิดจากลมหนาวที่เขาพัดมาจากประเทศจีน
มันมีกำลังแรงขึ้นและตอนนี้ประเทศไทยก็ยังคงมีความชื้นอยู่
นี่ค่ะเว็บไซต์วินดี้จะเห็นว่าฝนเนี่ยมาอีกแล้วนะคะ
และเป็นตรวจสอบตามช่วงเวลาจะเห็นว่าฝนเกิดจากในทะเลก่อน
และหลังจากนั้นจะพัดขึ้นฝั่งไปภาคใต้เป็นส่วนมากค่ะ
ต้องย้ำเตือนแบบนี้ของที่อยู่บนที่สูงอย่าเพิ่งเอาลงมา
และระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มเพิ่มเติม
ส่วนคลื่นค่ะทั้งสองฝั่งบริเวณชายฝั่งเนี่ย
น่าเป็นห่วงทั้งอันดามันและอ่าวไทย
แต่จุดไหนที่มีฝน คลื่นค่อนข้างสูงค่ะประมาณสองเมตรด้วยกันนะคะ
ส่วนเรื่องของลมหนาวค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะลมหนาวเนี่ย
เขาพัดกำลังแรงขึ้นแล้วนะคะกำลังแรงขึ้นให้ดูยังไง
ดูจากเส้นไอโซบานี่แหละค่ะที่เขาถี่ค่ะ
แตะภาคอีสานก่อนเลยลักษณะแบบนี้อุณหภูมิที่ภาคอีสานจะลดลง
แต่ลมที่เขามาถึงเนี่ยประเทศไทยยังคงมีความชื้น
จะเกิดเป็นฝนได้นะคะและจะเป็นฝนลักษณะมาไวไปไว
ตกสู้ตกซ่าแล้วก็หายไปจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง
ไม่ใช่เฉพาะอีสานเท่านั้นภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
ก็จะมีฝนโอ้ยดิฉันก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่

คุณผู้ชมคะที่เตือนไปเกี่ยวกับเรื่องของภาคใต้ที่จะฝนตกลงมา
ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยยังคงเป็นภาพแบบนี้
ยังคงฝนตกต่อเนื่องอยู่เลยนะคะ
จุดที่คุณผู้ชมเห็นคือปากนครที่อำเภอเมือง
ตกหนักตกแรงและมีลมด้วย
คลื่นสูงเลยนะสองถึงสามเมตร
ชาวบ้านวิ่งฝ่าฝนแต่ต้องไปเอาเรือค่ะ
เดี๋ยวไม่ถ้าไม่ไปเอาเขาเดี๋ยวเขาลงทะเลไปเลยนะคะ
เอาไปผูกอยู่ชายฝั่งบริเวณปากอ่าวให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ภาคใต้ฝนภาคอีสานกำลังฟินค่ะอากาศเย็น
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวสักนิดนึงนะคะก่อนที่ฝนมันจะตกลงมาช่วงบ่าย
ฟลอร่าปาร์ควังน้ำเขียวจุดนี้ดอกไม้เยอะค่ะ
น่าไปเที่ยวนะคะสวยงามมากเลยนักท่องเที่ยวไปกันคึกคัก
และใครที่เข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขาแผงม้าค่ะ
พาคุณผู้ชมไปหน่อยทำไมจะต้องไปจุดนี้ สวยมาก
นอกจากไปชมดอกย่าแบบนี้แล้วมีฝูงกระทิงไม่ได้มีตลอดนะคะ
ต้องจับจังหวะให้ดีเดี๋ยวเขาจะออกมาให้ชม
ที่เขาใหญ่บรรยากาศก็น่าไปแต่ดิฉันตอนนี้นะคะ
ไม่รู้จะทำยังไงค่ะน้ำท่วม โอ้ย อ้าว
ดิฉันค่ะก็พยายามเอาตัวรอดอยู่ให้ได้นะคะ
แต่แบบนี้ก็ต้องระวังน้ำมันจะท่วมสูงขึ้นอีก
สงสารค่ะเห็นใจค่ะเห็นใจชาวสวนยางพารานะคะ
วันนี้ยังไม่ได้กรีดเลยนะคะตื่นตั้งแต่ตีสามนะคะ
ฟ้าร้องมาแล้วฝนตกเพิ่มขึ้นอุ้ยยังไงวะมายังไงล่ะเนี่ยฉลาม